มันมีเหตุการณ์พี่เขย ปืนโหด
คือนั่งดื่มเหล้าด้วยกันแล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนแหละ

แน่นอนนะคะคนหนึ่งบาดเจ็บตัวพี่เขยเนี่ยบาดเจ็บ
แต่ตัวน้องเมียเนี่ยปรากฏว่าบาดเจ็บสาหัส

ตอนนี้ตำรวจก็ไล่ล่ากันอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
จนถึงขั้นต้องจุดทูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คอยช่วยตามเจออย่างนี้ เจ้าหน้าที่นะคะ
จุดทูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกโอ้เจ้าป่าเจ้าเขาที่ไหนก็ได้
เปิดทางเลยขอให้ไล่ล่าตัวคนร้ายให้เจอ
และถ้าจะดียิ่งกว่านั้นช่วยดนใจให้คนร้ายมามอบตัวเถอะ
เชื่อเชื่อว่าไม่มีเจตนาฆ่า

เนี่ยค่ะไม่รู้กี่ดอกนับไม่ไหวจริงนะคะ
แต่ก็คือจุดทูบเลยแล้วก็ยกมือไหว้
เพื่อที่จะหาตัวคนร้ายให้ได้นะคะ
นี่เหตุการณ์เพื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรด่านซ้าย

แล้วก็หาหลักฐานเรื่องของวิถีกระสุนเพิ่มเติม

เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแต่ก็โดนยิงสวนมาเหมือนกันค่ะ
เป็นปืนแก๊ปยาวเข้าขาซ้ายได้รับบาดเจ็บแต่ตอนเนี้ย
นายประจักษ์คนก่อเหตุเนี่ยหนีเข้าไปที่ป่าหลังบ้าน
ไปพร้อมกับอาวุธปืนด้วยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
หลังจากที่ตำรวจลงพื้นที่เพิ่มเติมสายวันนี้แล้วเนี่ยก็ไปที่บ้านของผู้ตายด้วย
ก็เห็นว่าญาติพี่น้องยังอยู่ระหว่างการเตรียมงาน
เพื่อจะรับศพนายเสรีออกจากโรงพยาบาลนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ก็ได้ไปพูดคุยกับนางพัชรินสุทธิ ภรรยาของนายประจักษ์คนยิง

พี่ชายของเอ่อพี่สาวของคนตาย

เธอบอกว่ายืนยันเลยนะคะว่าจะพยายามติดต่อแล้วก็ถ้าถ้ามีการติดต่อมาเนี่ยจะพาเข้ามอบตัว
ซึ่งตำรวจเองก็ให้คำมั่นสัญญาเหมือนกันค่ะว่าจะดำเนินการทุกอย่างด้วยความเป็นธรรม
เราก็เชื่อในส่วนหนึ่งว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยมันเขาไม่ใช่เป็นคนฆาตกร
เขาเป็นคนอยู่ในภาวะของของการดื่มสุราด้วยแล้วก็มันไม่ใช่เหตุรุนแรงที่ที่จะหักหันน้ำใจจนกระทั่งยิงกัน
ทางตำรวจพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ในส่วนไหนที่จะอำนวยความสะดวกเรื่องการที่จะไปรับตัวเรื่องการอะไรต่างๆเราพร้อม
เราบอกเราประสานทางทางญาติทั้งทางฝ่ายญาติของของผู้ตายด้วย แล้วก็ทางทางแม่ยายด้วยและทั้งทั้งทั้งแม่ยายของผู้ต้องหาด้วย

เพราะว่าอย่างที่บอกขาซ้ายถูกยิงจนบาดเจ็บ
ส่วนทูบเก้าดอกค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเก้าดอก ค่ะ

เจ้าป่าเจ้าเขาอาจจะต้องใช้เก้าดอกอะไรแบบนี้ด้วยความที่
พอหนีเข้าไปในป่าก็เลยขอให้เปิดทาง
เพราะในป่าเนี่ยบางทีมันพื้นที่ต่างบางทีไม่คุ้นนะคะ
ก็อาจจะมีที่บางคนเขาเชื่อกันว่าเอ๊ะผีบังหรือเปล่า

ถูกยิงที่ขาแล้วก็มีเลือดตามทางไปด้วย